เตือนคุณผู้ชมที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคหอบหืด
จะเกิดอาการที่วูบได้ค่อนข้างง่าย
จะต้องนำยาที่เป็นยาติดตัวเอาไว้ใกล้ตัวตลอดเลย

ข้าราชการบำนานอยู่บ้านคนเดียวนะคะ

เอามือไปคว้าเหล็กดัดภายในบ้าน
แล้วเหล็กดัดมันล้มทับตัวเอง
จนเสียชีวิตคนที่ไปเจอนี่คือน้องสาวนะคะ
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสำเรย์
ได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตในลักษณะ
ถูกประตูเหล็กดัดภายในบ้านล้มทับ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านพักนะคะอยู่ในแขวงบุคโล
เขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่รีบเข้าไปตรวจสอบพร้อมด้วยอาสาสมัคร
เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงพบว่าที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนสองชั้นค่ะ
ผู้เสียชีวิตนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณทางเข้าบ้าน
โดยมีประตูเหล็กดัดล้มทับร่างอยู่
ทราบชื่อต่อมาคือนายสุพนัทวัฒนประเสริฐอายุหกสิบแปดปี
เป็นข้าราชการบำนานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในบ้านเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการต่อสู้
หรือร่องรอยถูกลื้อค้นสิ่งของแต่อย่างใด
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายอยู่บ้านคนเดียวค่ะ
มีโรคประจำตัวคือโรคหอบหืด
ผู้ตายมักจะเดินไปพูดคุยกับพี่สาวเป็นประจำทุกวัน
เพราะว่าบ้านข้างเคียงเนี่ยเป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมดนะคะ
วันเกิดเหตุพี่สาวรู้สึกผิดปกติ
ก็เลยเดินมาดูที่บ้านแล้วพบว่าน้องชายเสียชีวิต

สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจเกิดอาการโรคหอบหืดกำเริบ
แล้วก็เสียหลักไปคว้าประตูบ้าน
ประกอบกับประตูบ้านชำรุดอยู่
ทำให้ประตูล้มลงมาทับร่าง
ทางพนักงานสอบสวนและแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ลงความเห็นให้มอบศพให้กับญาติ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนา

ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายและบาดเจ็บใดนะคะ
จึงสรุปได้ว่าเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
และทางญาติผู้เสียชีวิตไม่ติดใจเอาความด้วยค่ะ
บางทีจะคว้าหาอะไรจับหาอะไรยึดเหนียว

คือพวกอุปกรณ์ต่างในบ้าน